มหากราบสุดยิ่งใหญ่ของสองเพื่อนซีนะคะเจนี่เทียนโพสุวรรณ

ซึ่งแต่ละคนก็ปล่อยหมัดเด็ดกันออกมาแล้วล่ะ
เจนี่เนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่าเจนี่คิดว่าวุ้นเส้นเป็นเพื่อน

มันก็เลยกลายเป็นดราม่าสุดร้อนแรงขึ้นมาคุณ

ออกมาชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยเธอยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนที่แนะนำกึ้งเฉลิมชัย
ให้รู้จักกับเพื่อนสาวไฮโซนอกวงการ
จนเป็นเหตุให้เจนี่ต้องเลิกรากับกึ้งแน่นอน

จะขอถอดความรู้สึกนึกคิดทั้งในส่วนของเจนี่
และส่วนของวุ้นเส้นให้ได้ฟังกันอีกครั้ง
แบบคำต่อคำไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ขอไม่เล่าแล้วกันนะว่าเหตุการณ์มันเป็นรายละเอียดยังไง
เพราะว่าเจนนี่ว่าเจนนี่เองกับวุ้นเองก็เจ็บทั้งคู่อะค่ะ
สิ่งที่เจนนี่เข้าใจอะไรอย่างนี้มันก็น่าจะเป็นแบบความรู้สึกมากกว่า
ที่เขากำลังแบบอาจจะมีแบบอารมณ์แบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ถ้าเจนนี่ใช้คำว่าเพื่อนกับใครเนี่ย

เพื่อนวุ้นก็รัก แล้ววุ้นก็อยากให้เพื่อนวุ้นมีความสุข

วุ้นไม่เคยทำร้ายเพื่อนอยู่แล้วอะ
แต่ว่าประโยคที่ได้รับกลับมาก็ทำให้ตกใจพอสมควรนะคะ
วุ้นไม่ได้แนะนำให้เขารู้จักกันแน่นอนค่ะ
แล้วเขารู้จักกันตอนไหนวุ้นไม่สามารถรู้ได้

ก็มันก็เลยแบบลำบากนี้เพราะเป็นเพื่อนเราทั้งคู่

แต่เจนไม่แน่ใจว่าวุ้นคิดกับเจนเป็นเพื่อนหรือเปล่า

เรื่องมันเป็นเหมือนเรื่องของคนอื่นแต่เราเป็นเหมือนแพ้รับบาปที่แบบ
ทุกคนมาว่าเราทุกคนมาแบบลงที่เราคนเดียวทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
แม้กระทั่งตอนนี้เจนก็ยังรักวุ้นที่วุ้นเป็นวุ้นแบบนี้
คือว่าเราก็เข้าใจทางเจนนี่เหมือนกันว่าว่าเขาก็คงแบบเสียใจเราก็คง

แล้วก็ขอให้อุปสรรคขอให้เราสองคนผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดี
อันนี้ก็เป็นการถอดความรู้สึกแบบคำต่อคำนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยคุณวุ้นบอกเอาไว้ว่าจริงแล้ววุ้นเนี่ยรู้ก่อนเจนี่แป๊บเดียวเองนะคะคุณผู้ชม
แล้วพอไปคุยกับฝ่ายชายก็คือคุณกึ้งเฉลิมชัย
คุณกึ้งบอกว่าจะเคลียร์เองขอเคลียร์ด้วยตัวเองดีกว่า
คุณนุ้งก็เลยบอกโอเคงั้นให้ไปเคลียร์กันเองดีกว่า
ดีกว่าที่วุ้นจะเป็นคนไปเคลียร์ให้

กลายเป็นว่ารู้แล้วไม่บอกอาจจะเป็นจังหวะสวนทางกันนิดๆหน่อย แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อน

ฉันจะไปโกรธผู้ชายมากกว่า ค่ะเนาะคือตอนนี้หลายๆคน เอ่อเข้าไปต่อว่าทั้ง อินสตาแกรม ของวุ้นเส้นทั้ง อินส ตาแกรม ของเจนนี่แต่มันก็มีอีกสื่อหนึ่งเขาออกมาบอกว่า ทำไมมองข้ามฝ่ายชายไปล่ะ จริง ค่ะ อืม ใช่
แล้วเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะผู้ชายคนนี้คนเดียวหรือเปล่ากับมหากาพย์ดราม่าที่มันเกิดขึ้นณเวลา นี้นะคะจริงๆหลายๆเสียงเขาบอกว่ากึ้งกับเจนนี่เนี่ยเลิกกันมานานแล้ว แต่เป็นเพราะว่าช่วงนี้เจนนี่เนี่ยจะมาเปิดธุรกิจเปิดตัวธุรกิจ ก็เลย ใช้ เรื่องนี้อ่า ใช่ค่ะอืม ใช่ เอา ช่วงจังหวะเวลานี้แหละ พอ เหมาะพอเจาะพอดี แล้วพอคุณพูดเรื่องว่ากึ้งกับเจนนี่เลิกกันมาเป็น ปีแล้ว อ่า
ดิฉันนึกได้ในโซเชียลมีการแชร์กันอยู่เหมือนกัน
มีคอมเมนต์เดือดบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
กึ้งกับเจนนี่เลิกกันมาเป็นปีแล้ว แต่ตัว ใช่

แล้วแคปชั่นของไฮโซคนนี้เขาบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่าจะช่อเล็กหรือช่อใหญ่เออมัน แซ่บไปอีก คือหลายๆคนเขา เขา ย้อน พอไป ดู แล้วมัน มันประติดประต่อเรื่องราวแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบว่าคบซ้อนหนึ่งปีจริงๆอะนะคะอันนี้คือเราพยายามประติดประต่อเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อืม ถ้า ไปย้อนคิดเนี่ยมัน ก็ พอคิดกัน ได้ พอ จะโยงกันได้
แต่เขาบอกว่าเจนี่กับกึ้งเนี่ยเลิกกันมานานแต่ดิฉันแอบคิดอยู่อีกนิดนึงว่าจริงแล้วเจนี่ไม่เคยออกมายอมรับเลยนะว่าคบกับกึ้ง
นี่บอกตลอดว่าเรื่องส่วนตัวขอเก็บไว้เป็นเรื่องของเราสองคน
แต่พองานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเธอเมื่อวันก่อนนี้เธอกลับออกมาประกาศว่าเลิกรากับกึ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเธอแต่เป็นงานอีเวนต์ที่เธอเนี่ยไปรับ
แล้วเธอก็บอกว่าเลิกรากับกึ้งและอีกวันหนึ่งจะเป็นวันที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเธอ
แต่ว่าอย่างเรื่องออกงานอีเวนต์เนี่ยก็มีหลายคนออกแต่ส่วนคนที่ยังไม่ได้ออกงานอีเวนต์นะคะบรรดาในเพื่อน
นนางฟ้าเนี่ยแก๊งนางฟ้าเขาเนี่ยก็มีการอัพลงโลกโซเชียลอยู่เหมือนกัน
ส่งกำลังใจให้เดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดเหตุแบบนี้
เพื่อนหลายคนแตกคอกันแบบนี้

สำหรับคนสนิทรอบตัวสองสาวเจนนี่วุ้นเส้น
ก็พร้อมใจกันโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
ให้คิดถึงมิตรภาพอันงดงาม
แล้วก็เกิดขึ้นมายาวนานของบรรดาแก๊งนางฟ้าค่ะ

เมื่อคืนนี้เธอโพสต์ภาพรูปสมาชิกแก๊ง

ก็มีเจนนี่เจนสุดาแอนอลิชาพอลล่า
คริสวุ้นเส้นรวมไปถึงตัวเธอเองด้วยนะคะ

พร้อมกับแท็กหาเพื่อนครบทุกคนเลยนะคะ

หวังว่าความรักจะทำให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นอีกครั้ง

ขณะที่แอนอลิชาก็มีการโพสต์อินสตราแกรมเหมือนกัน
เป็นภาพเหล่าสมาชิกแก๊งนางฟ้าเจ็ดคน

แปลประมาณว่ามิตรภาพระหว่างเพื่อนนะคะ
เชิดหน้าไว้สาวพวกเราเข้าใจกันดี

ตราบเท่าที่ความสัมพันธ์ของเรายังคงอยู่ในหัวใจ
เพื่อนแท้ไม่มีวันสิ้นสุดค่ะ

ให้เข้มแข็งรักทุกคนค่ะ

บรรดาแฟนคลับของทุกคนของแก๊งนางฟ้า

แสดงความคิดเห็นแล้วก็แท็กไปหาสาวนานาด้วย

แคปชั่นของสาวแอนเนี่ยทำให้เธอร้องไห้
ส่วนคริสหอวังก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูก
แล้วก็ส่งจูบให้กับแคปชั่นของสาวแอนด้วยค่ะ

กำลังจะออกอีเวนต์พร้อมกับสามีคุณภูริ

ถามที่จะต้องตอบในเรื่องของประเด็นความร้าวฉานระหว่างเพื่อนรัก
เธอจะตอบว่ายังไงเดี๋ยวรอติดตามในบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้เนาะ

ตอนนี้เป็นมหากราบดิฉันคิดว่าภาคต่อภาพยนตร์
คือตัวละครมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยนะคะ
แล้วตอนนี้คือต้องเรียกว่าทุกคนในโลกโซเชียลทำอะไรผิดแปลกไปไม่ได้

ก้อยรัชวินเผลอไปกดไลค์คอมเมนต์ที่บอกว่าวุ้นเส้นเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรอก

ก็กลายเป็นดราม่าเลยว่าพี่ก้อยเนี่ยมีประเด็นอะไรกับ

ถูกต้องพี่ก้อยเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยมือมันลั่นคนเรามือมันลั่นกันได้ดิ
ฉันก็เคยแบบพอสไลด์ดูคอมเมนต์อย่างนี้ ใช่ไหม
นิ้วมันเข้าไปจิ้มกดไลค์บางทีกดเป็นหน้าโกรธด้วยนะ

พักเรื่องมหากราบของแก๊งนางฟ้าทั้งเจ็ดคนนี้เอาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม